เปิดปากกับภาคภูมิ
ที่มีกรณีสายไฟหรือว่าสายเคเบิลตกลงมาตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่าตรงนี้ต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นความผิดนะครับ
ซึ่งเป็นความผิดที่กระทำการ โดยประมาทนะครับ
ทำให้เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
หรือสาหัสหรือเกิดความเสียหายนะครับผม
ถ้าเกิดแค่เราแค่ลงบันทึกประจำวัน
ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ได้มีความคืบหน้าแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้มีลูกชายของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
มาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปร้องเรียนกับทางเพจ

คุณพ่อเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเพื่อไปขายก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ก็เป็นงานหลักที่ทำในทุกวันนะฮะ
แต่เมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาตอนเช้า
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไป
แถวซอยบงกฎสิบนะครับ
ล้มคว่ำเพราะถูกสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาเนี่ยนะครับมันไปเกี่ยวหลังคาของรถจักรยาน
น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่กำลังร้อนเลยมันก็ลวกเข้าไปนะ
นี่ฮะตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า ทางครอบครัวเขาเดือดร้อน
เขาต้องการถามหาความรับผิดชอบจากเจ้าของสายสื่อสาร
หรือจะสายไฟฟ้าก็แล้วแต่มันต้องมีหน่วยงานมาตรวจสอบให้เขา
ว่ามันเป็นสายของใครแล้วจะรับผิดชอบจะชดเชยจะเยียวยาจะดูแลกันยังไง
เพราะเขาก็มีลูกที่ต้องดูแลอีกสามคนภรรยาเอง
ความจริงก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างอีกคันนึง
ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนสามีนี่แหละตอนนี้ก็ขายไม่ได้
ก็ต้องไปเฝ้าสามีอยู่ที่โรงพยาบาลความจริงวันนี้ก็อยากจะมาด้วย
แต่สามีอาการก็น่าห่วงยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังอยู่ในช่วงวิกฤตนะฮะ
แขกรับเชิญในรายการนะครับวันนี้มีสี่ท่านด้วยกันนะครับ
คนคือลูกชายของคนเจ็บนะฮะอีกสองท่านจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
เดี๋ยวค่อยแนะนำกันไปนะฮะลูกชายคนเจ็บสองคนนะครับ
ก็คือน้องนบดานัยหรือว่าน้องนนอีกคนนึงคือน้องวิทิตหรือว่าน้องวิทย์
น้องกิติศักดิ์นะฮะหรือว่าน้องวิทย์นะครับส่วนทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
คุณอาชาญโอภาธนากูลนะครับอีกท่านหนึ่งคุณวิทิตสาธุนะฮะ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับสวัสดีฮะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องนบดันัยนะครับผมอ่าอันนี้น้องกิติศักดิ์ ครับ ครับผม
มีลูกชายสามคนใช่ไหมคุณพ่อ ลูกชายสองแล้วก็ลูกสาว ลูกลูกชายสองครับ

รถคว่ำนะไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวลวกจะตายแล้ว ครับผม แล้วทีนี้ผมก็ไป ผมกับพี่กับแม่ก็ไปที่เกิดเหตุ พ่อผมก็ถามพ่อมันเป็นยังไงพ่อเล่าให้ฟังก็ขับมาปกติเนี่ยแหละ ขับมาอยู่ดีสายไฟมันเกี่ยว คว่ำเลยน้ำร้อนก็ลวกทั้งตัว อ่า ครับ อืมตอนนั้นพ่อยังพอมีแรงโทรไหว ใช่ครับแต่ว่าเสียงแบบแกอ่อยไปแล้วก็คือคนแถวนั้นก็มามาช่วยแล้ว ใช่ครับ เขามาช่วยกันละ ก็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

ซึ่งก็ ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างคนละคัน มีลูกสามคน คนโตก็คือน้องกิติศักดิ์ ทำงานแล้ว อ่าคนกลางคือน้องนพ ดนัย เรียน ปวสปีหนึ่ง อายุยี่สิบอายุสามสิบ คนเล็ก ถูกต้องครับครับ ครับครับผมครับผม ครับผม ผมยัง เรียนอยู่ยังเรียนอยู่ครับ ครับผม ครับ
น้องน้องสาว อายุเท่าไหร่
อ่าสิบสิบแปดครับ
ยังยังอยู่บ้านที่เพชรบูรณ์ ยังเรียนหนังสืออยู่ ใช่ครับ

นั่นเท่ากับว่าคุณลุงชมเชยต้องดูแล
ลูกสามคนคนโตทำงานแต่ก็มีอีกสองคนต้องส่งเรียนอยู่

ภรรยาปกติช่วยกันทำมาหากิน

ไปไปเฝ้าก็ไม่เชิงเข้าไปข้างในครับผมเข้าไม่ได้

บาดแผลมันผู้พองอะใช่ไหมน้ำร้อนลวกอะ

อาการล่าสุดวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณแม่ได้คุยกับคุณแม่ไหม
ยังวันนี้ผมยังไม่ได้ไปแต่เมื่อวานก็ดีขึ้นมานิดนึง
ไม่ได้แบบว่าดีขึ้นแบบว่าเยอะอะไรมากมาย
ก็ยังน่ากลัวอยู่แผลยังน่ากลัวอยู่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

พันกว่าบาท อ่าครับผม แล้วพ่อสามารถอะไรบ้างกินข้าวพูดคุยหรือ
ช่วยเหลือตัวเองได้หรือยังหรือว่าขยับขยื่นได้บ้างยังครับ
ต้องให้หมอหมอช่วยคือกินข้าวก็ต้องหมอก็ต้องป้อน จะจะ
ทำอะไรก็ต้องเรียกหมอครับผม พูดได้ไหม พูดได้แต่ว่ามัน
พูดได้แบบไม่เยอะครับอ้าปากเยอะไม่ได้เพราะว่าน้ำร้อน
ลวกปากด้วย โดนทั้งปากเลย อ่าถ้าถ้าความบาดแผลต่างต่างที่ถูกน้ำ
ร้อนลวกเข้าไปเนี่ย ครับผู้พองไหม้อะไรต่างเนี่ยคิดเป็น
เปอร์เซ็นต์ของร่างกายคุณหมอบอกไหม บอกครับผมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
หนักหนักคือ หลัง แผ่นหลังครับ แล้วก็ช่วงหน้าอก ตามตัวอย่างเงี้ยครับคือโดนทั้ง
ตัว ครับผม ต้องโดนแค่ขา ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะถึง
จะหายดี คุณหมอบอกยังบอกไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็ดูอาการ
วันต่อวันอืมครับผมอ่านี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการบาดเจ็บของเขาไม่รู้เมื่อ
ไม่ได้แน่นอนจะอีกหกเดือนหรือปีนึงก็ยังไม่
รู้ ภรรยาเองก็เดือดร้อนไปด้วยลูกเองก็เดือดร้อนไปด้วย ยังไม่รู้
ครับ ลูกชายคนโตก็เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ได้งานทำ แต่เดี๋ยวก็ต้องมาดูแลพ่อแม่อะไรอีก ครับผม
น้องอีกใช่ไหมครับผมแล้วทำไมถึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอดฮะ
คือ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วพ่อผมเจ็บหนักขนาดเนี้ย ใช่ไม่ไม่รู้จะ
ไม่รู้จะทำไงก็ผมทักถามเพื่อนเพื่อนได้ข่าวก็เลยเพื่อนก็บอกว่าลอง
ไปถามสายใหม่ต้องรอดดูผมก็ลองทักไปพอดีพี่เขาตอบมาเลย
ก็เลยได้ส่งเรื่องไปให้เขา คุณอาชาญฮะคุณวิทิตพอพอได้รับเรื่องของน้อง
เขาแล้วเป็นยังไงฮะ คือเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกที่เราได้รับเรื่องใช่ไหมครับ
เราก็มาคุยกับทีมงานกันว่าในเคสนี้เราจะสามารถช่วยเหลือน้องเขายังไงได้บ้าง
นะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราก็ให้ทางน้องเนี่ยเข้ามาพบที่ที่ศูนย์ประสานงานของทาง
ใหม่ต้องรอดแล้วก็มาดูรายละเอียด เบื้องต้นเนี่ยก็คือจากจากรายละเอียดที่เราได้รู้
ได้ดูทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องประสานทางตำรวจก่อน
เบื้องต้นเพื่อให้ตำรวจเนี่ยลองเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่ผู้ที่เอ่อ
หน่วยงาน ผู้ที่หน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนั้นนะครับ ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของ
ของการไฟฟ้าหรือผู้ให้บริการที่ที่เช่าต่อจากทางการไฟฟ้า เข้ามารับผิดชอบในส่วนค่า
ค่าใช้จ่ายหรือค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพราะว่าอย่างเคสที่น้องเขาเข้ามาเล่าให้เราฟังเนี่ย
คือหนึ่งน้องเขามีสิทธิ์ในการรักษาพ่อของน้องนะครับมีสิทธิ์ในการรักษาอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว พอเราเกิดเคสขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง
เบื้องต้นก็คุยกับน้องเขาน้องเขาบอกว่าพ่อได้รับสิทธิ์ในการดูแล สามหมื่นบาทจากพรบ.
บ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่ ใช่ใช่ครับ อ่าคือคือ เขาให้ใช้สิทธิพรบของรถก่อน ใช่ไหม แต่ได้แค่สามหมื่น ครับ
ใช่ครับแล้วก็ลองถามทางน้องเบื้องต้นเนี่ยน้องเขาบอกว่า ค่ารักษาต่อวันเนี่ยประมาณ แปดพัน แล้ว นะครับ อืม
เพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อของน้องเนี่ยมีแผลผู้พองประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
ซึ่งต้องเข้าในห้องปลอดเชื้อและให้ใส่ค่อนข้างสูง
ทีนี้เราก็เลยพอพอเราทราบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะประสานไปทางทางสภ.คลองหลวงนะครับ
เพื่อที่จะหาคู่กรณีเข้ามารับผิดชอบในส่วนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตรงนี้
อะเดี๋ยวผมพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาไล่กันต่อนะฮะเพราะว่า เคสตรงนี้เนี่ยใครต้องรับผิดชอบ ใช่ไหม
จะไปหาหาได้แบบไหนยังไงหลักฐานอะไรมีบ้างมีกล้องวงจรปิดไหม
สามารถยืนยันได้แบบไหนว่า รถของพ่อถูกสายจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันห้อยลงมาจากเสาไฟฟ้าแล้วมันเกี่ยวรถจนล้มจริงๆ
หรือทางตำรวจว่ายังไง เห็นลูกชายสองคนบอกมีเจ้าหน้าที่กสทชใช่ไหม ติดต่อมาแล้ว เขามาตรวจให้แล้วว่าคือสายอะไรยังไง พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
เปิดปากกับภาคภูมิ อ่าท่านผู้ชมครับหลังจากที่เกิดเหตุนะฮะสิบห้ามีนาคมตอนเช้าๆเท่ากับว่าตอนนี้ลุงชมเชยเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลมาวันนี้ก็วันที่ห้าแล้วเนาะ ใช่ไหม ครับผม
น้องกิติศักดิ์ลูกชายคนโตหลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.คลองหลวง อ่าไม่ใช่แจ้งความเป็นอะไรลงบันทึกประจำวัน แล้ววันนั้นที่เกิดเหตุมีตำรวจมาตรวจไหมฮะ อืม ครับผม บันทึกประจำวันครับ มีครับผม
ตำรวจที่เขาไปที่เกิดเหตุเขาเป็นคนแนะนำครับให้ไป แล้วก็เขาบอกว่าเขาเป็นคนแจ้งเรื่องไปทางที่ ที่โรงพักแล้วครับ เขาบอกว่าให้ไปได้เลยเพราะเขาส่งเรื่องไปแล้ว ใช่ครับ ก็ไปแจ้งครับ เขาบอกว่าล้มเองครับ รอืมครับ ที่สภ.คลองหลวง เราก็ไปแจ้ง บันทึกประจำวันเขาเขียนว่า หืม ถรถล้มเองครับ เอ่อรถล้มเอง อ้าว แล้ว แล้วเราได้บอกเขาไหมว่าพ่อเราไม่ ครับ ถูกต้องครับ
ได้ล้มเองนะมันมี สายห้อยอะไรมาเกี่ยว ผม บอกครับผมเขาถามครับว่าจะมาลงบันทึกประจำวันอะไรผมบอกว่าเกิดอุบัติเหตุครับคุณพ่อรถ ไอ้คล้องกับสายไฟครับผม แล้วเขาก็ถามว่าจุดที่เกิดเหตุตรงไหนอะไรยังไงครับผมก็บอกตามที่เขาถามไปแต่เขาเขาลงในใบเขาว่ารถล้มเองครับ ใอืม รถล้มเอง นะ อ่านี่นี่คือที่เกิดเหตุนะ อ่า เออแล้วเราแล้วเราไม่ทักท้วงเขาอีกรอบเหรอว่า ช่ครับ ครับผม
คือตอนนั้นผม ผมผมผมรีบด้วยครับเพราะไม่มีใครดูพ่อที่โรงพยาบาลเพราะตอนนั้นผมก็ไปโรงพัก ไม่มีใครไปดูอาการคุณพ่อเนี่ยครับผม ตอนนั้นมันหลายอย่าง อืมอ่า อ่าเดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อนนะเรื่องตรงนี้นะเรื่องบันทึกประจำวันวันแรกสิบห้ามีนาคมนะ มันจะมีผลมันจะเกี่ยวพันอะไรยังไงไหมอ้าวหลังจากนั้นเวลา ครับ

มีสายสายสื่อสารห้อยอยู่จริง อืม เขาก็โทรแจ้งบริษัท เจ้าของสายให้เข้ามาเก็บ ก็ ก็ตอนเที่ยงบริษัทก็เข้ามาเลย เข้ามาเก็บเลย ครับผม อืม อ่า แล้วความรับผิดชอบอะเขาเขาตกลงเขาบอกว่ายังไงกันบ้าง เขาเขาก็บอกว่าจะอ่าจะรับผิดชอบนะครับ อันนี้หมายถึงทาง ตัวแทนของสายสื่อสาร เขาก็เขาก็มาเก็บของเขา แล้วอ่า อ่าถูกต้องครับ โอเคใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ติดต่อติดต่อใครฮะติดต่อ ติดต่อผม ครับผม อ่าบอกว่าอ่าตอนแรก ผมไม่เห็นว่าเขามาผมกำลังผมกำลังไปทำธุระ อ่าแล้วผ่านทางนั้นพอดีเห็นเขาพอดีผมเลยเข้าไปถามว่า อ่าพี่พี่มาตัดสายไฟใช่ไหมครับเออก็เลยเจอกันพอดีก็เลยเขาก็เลยขอไปที่บ้าน ไติดต่อทางน้องชายครับผม บอกว่า ปไปคุยกันที่บ้าน ครับผม ก็เขาเขาก็ก็บอกว่า อ่าอันนี้เป็นของ อ่า ได้ความว่ายังไงไปคุยที่บ้าน

เกิดกี่โมงเกิดที่ตรงไหนครับผมผมก็บอกตามตามที่ที่ผมไปดูที่เกิดเหตุ แล้วก็ที่ตำรวจที่เขาไปดูที่เกิดเหตุแนะนำนะครับ แต่แต่ไอ้เรื่องเรื่องรายละเอียดเขาเขาลงเองเขาเขาแค่ถามเราว่าเกิดแบบไหนเกิดยังไงเกิดกี่โมงเกิดที่ไหนอย่างเนี้ย ครับผม ครับ เครับ ครับ เหตุการณ์ประมาณไหน เขาก็เลยลงไปก่อน ขาก็เลยเขาก็ลงแต่ตอนนี้เขาลงเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วครับเพราะเขาก็อยู่หน้าคอมแล้วก็อยู่ข้างนอกเนี่ยแต่แต่เราเราก็บอกรายรายละเอียด
ที่เกิดเหตุเวลาเกิดเหตุ เกิดเหตุการณ์แบบไหนอะไรยังไงเราก็บอกตามความเป็นจริง ก็คือทั้งพี่ผมก็รีบ ครับผมก็เลยไม่ได้อ่านไม่ ได้ไปดูถูกต้องครับ อ่า อืมเขาให้ แล้วเขาก็ให้ใบมา เพราะมันเพราะมันต้องเอาใบไปต่อเรื่อง โรงพยาบาล รักษาพยาบาล ใช่ไหมแต่คุณอาจารย์คุณวิทิตมองว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่มีปัญหา เดี๋ยวมันไปดำเนินการเพิ่มเติมให้ได้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกับทางผู้กำกับการสภ.ใช่ครับ เขา พอแล้ว ใช่ครับผม ครับครับผม ไม่มีปัญหาครับ คลองหลวงด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพยายามต่อสายแต่ว่าเอาทางกสทช.ก่อนนะ นะที่เราสอบถามไปนะ ครับ
ครับท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในรายการนะฮะติดภารกิจอยู่แต่ว่าท่านผอ.กสทช.เขตสิบเอ็ดคุณพงศกรแก้วจันเหนือ ใช่ไหม ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะได้รับแจ้งเรื่องราวแล้วนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางคุณลุงชมเชยพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว นะฮะ ก็เจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจก็รีบไปทันทีนะฮะ พอไปตรวจสอบแล้วก็ก็ประสานไน่าจะใช่ครับ ครับ ปยังผู้ประกอบการของบริษัท สื่อสารเจ้าของสายให้
มาตรวจสอบพื้นที่ แล้วก็ไปเยี่ยมพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว นะรับผิดชอบว่าจะดูแลช่วยเหลือ เยียวยาทุกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นอุบัติเหตุที่เกิดมาจากถนนเส้นนั้น รถบรรทุกเนี่ยผ่านตลอด คาดว่า จะมีรถบรรทุใช่ครับผม กไปเกี่ยวสายสื่อสาร ให้มันห้อยตกลงมาอืม อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เลย อันนี้ทางทาง
เพราะผมก็ไม่เคยไปเห็น บอกมาทางนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่ามันใครไปเกี่ยว ห้อย เกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงเอาเป็นว่าตอนที่พ่อเราขี่รถพ่วงข้างไปเนี่ย มันห้อยอยู่แล้วมันโดนรถพ่อเรา นะฮะ ทีนี้ทางกสทช.อ่า ใช่ ก็คือโดน ถูกต้องครับ ครับผมฝากแจ้งนะครับหากประชาชนพบเห็นสายสื่อสารหย่อนตกลงมาให้โทรแจ้งได้นะครับสายด่วนกสทช.หมายเลข
เอาเรื่องเหมือนกันครับ เพราะยังไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนนะพ่อเนี่ยอาการอีกหลายอย่างเลย
คือหมอเขาก็กำหนดไม่ได้ว่าจะ จะหายวันไหนจะดียังไงคือ หายวันไหน
คือตอนนี้คือหมอแค่บอกว่าต้องดูอาการวันต่อวันครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะคือคุณหมอเขา ห่วงเรื่องภาวะโรคแทรกซ้อนโรคผิว
ครับผมพวกติดเชื้ออะไรเนี่ยครับเพราะว่าผิวหนังคือลอกออกหมดเลย

คืออย่างนี้เขาเขาต้องรับผิดชอบจนจนจบอาการไหมฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ครับถ้าถ้าจะได้ความรับผิดชอบจากคู่กรณีครับครับ
มันจะต้องเริ่มจากบันทึกประจำวันที่เรา มันเขาลงว่าอุบัติเหตุโดยโดยล้มเอง
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ครับทางทางไอ้เนี่ยครับทางกสทชหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ
เขาก็จะไม่รับผิดชอบ เพราะว่าเขาลงไว้ว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง อืม
ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดตอนนี้ก็คือรับทราบแล้วแล้วทางทางร้อยเวรที่รับทำคดีอะครับ
เดี๋ยวเขาเรียกเข้าไป เรียกเข้าไปให้เราไปแจ้งความเพิ่ม ครับแล้วก็ตรวจสอบ ตรวจสอบเพิ่มเพิ่มเติมอะครับ อืม อ่า
เพราะว่าทางกศธชเองมาตรวจสอบแล้ว
ก็ยืนยันว่ามีสายสื่อสารเนี่ยมันล่วงตกลงมาจริง
คาดว่าเกิดจากรถบรรทุกมาเกี่ยวแล้วมันก็ล่วงตกลงมา
เจอต้นสังกัดของสายนั้นแล้ว ครับ
ต้นสังกัดตัวแทนของบริษัทนั้น ก็มาหาน้องเรียบร้อย
เขาก็ยืนยันว่าเขาก็พร้อมรับผิดชอบเยียวยานะ

แต่ขอรอสำนวนคดีที่มันจะสรุปออกมาอย่างเป็นทางการว่า

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา กล้องวงจรปิดมีไหม
ตัวรถของพ่อเราตอนนี้มีอะไรยืนยันได้ว่า
มันถูกสายเนี่ยมันไปเกี่ยวแล้วทำให้รถคว่ำจริง
แล้วก็ทางตำรวจด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับพักกันครู่เดียวฮะ เปิดปากกับภาคภูมิ
กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณลุงชมเชยพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับท่านภูมิกับครับกรณีของคุณลุงชมเชย
ตรงนี้ตรงนี้เราตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ของสพหลวงเข้าไปดูนะครับเรื่องแรกก็เรื่องของกล้องวงจรปิด
และที่เกิดเหตุก็ได้ให้ทีมงานสืบสวนไปไล่ทั้งหมดก็
ไม่ได้พบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับครับแต่เราก็ได้พยานบุคคลนะครับ
ซึ่งเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมาสองปากนะครับ
พยานคนที่หนึ่งก็ยืนยันว่าเนี่ยก็พบสายไฟเนี่ยคล้ายสายไฟนะฮะ
คือสายเคเบิ้ลเนี่ยที่ห้อยอยู่บนถนนแล้วก็
ซึ่งคาดว่าสายอันนี้รถรถของคุณลุงน่าจะเกี่ยวกับสายตรงนี้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุครับพยานที่สองก็เป็นลุงคนหนึ่ง
นัดมาสอบปากคำเพื่อรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะ เอ่อสืบสวนว่าแล้วก็สอบสวนว่าเนี่ย
ให้การได้ก่อนใช่ไหมฮะ ครับครับเบื้องต้นอยากจะให้การว่ามาจากเส้น
ไหนยังไงยืนยันว่าเป็นสายตรงนี้ไหมเพราะพยานเห็นว่ามันมีสาย
ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ปกติเนี่ยพยานก็บอกว่าเขาก็ขับเหยียบทุกวันก็ไม่เป็นไร
อันนี้ก็เป็นบทสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ

ใช่ไหมฮะ ใช่ครับสายมันห้อยเหมือนห้อยห้อยเหมือนห้อยขาดออกมาแล้วก็เหมือนก็ลาบไปบนพื้นถนนนะครับ

สายที่ห้อยมาบนถนนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรใช่ไหมครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์
อาจจะทำให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของพวกข้างไปเกี่ยว
แต่ตอนนี้ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับ
บริเวณดังกล่าวน่าจะเกิดจากความประมาทของผู้ใด

ครับอย่างอย่างตัวรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของคุณลุงเนี่ย
เราไปตรวจสอบหรือยังฮะว่าเออมันมีร่องรอยของการถูกเกี่ยว
หรือไม่เกี่ยวอะไรยังไงครับ
ทางทางลูกชายของคุณลุงที่มาแจ้งความนะครับก็มีการแจ้งแจ้งความเพื่อได้ไปเบิกประกันนะครับแต่ส่วนที่
ท่านท่านภูมิกับฮะคือทางกศธชเองเนี่ย
วันนี้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบตรงจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็บอกว่าก็พบจริงนั่นแหละเหมือนให้ท่านภูมิกับบอกนะฮะมันจะมีสายของสายสื่อสารที่มันมันห้อยตกลงมาอยู่
แล้วก็แจ้งทางต้นสังกัดเขาก็มาเก็บสายให้เรียบร้อยแล้ว
สังกัดเขาก็ก็ไปหาทางลูกแล้วก็ภรรยาของคนเจ็บแล้ว
เขาก็บอกเขาก็เอาละเขาก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบนะเขาก็ยินดีพร้อมจะชดใช้ ค่าเยียวยาต่างๆให้
แต่ต้องรอให้ทางสำนวนคดีเนี่ยสรุปออกมาอย่างเป็นทางการก่อน

เพราะว่าสายตรวจที่มาตรวจสอบบอกต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเนี่ย
ในบันทึกประจำวันเนี่ยระบุว่ารถล้มเองนะฮะ
ตรงนี้เขาก็เลยกังวลว่า ถ้าเกิดมันออกมาเป็นรถล้มเองแบบนี้เนี่ย
เขาจะได้รับค่าชดเชยเยียวยาหรือเปล่าอย่างเงี้ย เออคือคือลักษณะเนี่ย
ที่ลงไปก็เรื่องของการไปเบิกประกันว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองนะครับ
คือไม่มีคู่กรณีหมายความว่าไม่ได้ไปชนกับรถคันอื่น อ่า
ลักษณะที่ว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วล้มเองแต่สาเหตุการล้มเนี่ยไม่ได้ระบุ
ถ้าสาเหตุจากการล้มใช่ไหมครับอยู่กับการสอบสวน
แต่ว่าเช่นสาเหตุจากการล้มอาจจะเกิดจากการเกี่ยวสายไฟซึ่งมีผู้ที่ต้องรับผิดชอบ
เป็นการบำรุงสายไฟแล้วไม่ดูให้ดีปล่อยให้สายไฟเนี่ย
โดยพยายามบนถนนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเกี่ยวตรงนั้นลงว่าเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเอง
คือไม่มีคู่กรณีที่เป็นยานพานะด้วยกันนะครับ อ๋อ คือไม่ใช่ว่ารถชนรถเหมือนว่าล้มเอง
จากเหตุการณ์ล้มเนี่ยเรายังไม่ได้ต้องรอการสอบสวนอีกที
ว่าอาจจะเกิดมาจากเกี่ยวสายไฟซึ่งมีผู้ประมาทกระทำไว้หรือไม่อย่างไร
วันนั้นแค่เบื้องต้นก็ลงล้มเองเพื่อไปเบิกประกันพรบก่อนนะครับ
เป็นการลงบันทึกประจำวันเบื้องต้นเอาไว้ก่อน

ใช่ครับเช่นถ้าเกิดจากสะเก็ดเกี่ยวสายไฟ

แล้วอย่างนี้ทาง ลูกชายหรือว่าญาติของคนเจ็บเนี่ยต้องไปแจ้งอะไรเพิ่มเติมที่โรงพักไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะนัดมาอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวจะนัดคุณลุงด้วย
แล้วก็นัดญาติพี่น้องมาอีกสอบประคำอีกทีหนึ่งครับ
แต่ระหว่างนี้ระหว่างที่รอคุณลุงสามารถจะให้การได้เนี่ย
ทางญาติญาติเขาไม่ต้องไปไปแจ้งเพื่อจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ว่าขอเปลี่ยนบันทึกจากอะไรต่างนานาพวกนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมฮะ
คือไม่ต้องครับหรือจะมาให้การเพิ่มเติมประเด็นไหนก็ได้ครับ
แต่ว่าเรื่องของบันทึกเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับ
ต้องรอสอบปากคำ ผู้บาดเจ็บอีกทีหนึ่ง

แล้วก็ส่วนเรื่องพยานเราได้สอบเบื้องต้นเอาไว้แล้วครับว่าเห็นมันยังไง
ซึ่งพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์มีอยู่สองท่านนะครับ

ถ้าเกิดออกมามันชัดเจนแล้วเนี่ย ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของสายสื่อสาร
ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เนี่ยเขาต้องรับผิดชอบจนหายดีแบบ
หายดีจริงแบบเสร็จสิ้นเลยใช่ไหมฮะ คือเรื่องของค่าเสียหายทางแพ่งนะคร
อันนี้เป็นเรื่องของละเมิดเนี่ยคือแบ่งเป็นสองส่วนก็คือหนึ่ง
ว่าหนึ่งว่าเกิดจากความประมาทมากน้อยเพียงไรถ้าไปเกิดความประมาทของฝ่าย
เจ้าของเคเบิ้ลทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลย
จนกว่าจะหายดีนอกจากประมาทเรื่องทางแพ่งแล้วอาจจะมีเรื่องของทางอาญาด้วย
ต้องดูหน้าที่ความรับผิดอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้ครับ ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าคู่กรณีเนี่ยมีส่วนประมาทมากน้อยเพียงใด
ที่พูดถึงทางแพ่งนะครับ อ่า ครับต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะขอรอการ สอบปากคำพยานหลักฐานต่าง
ให้ครบถ้วนนะครับครับแต่แต่เบื้องต้นเนี่ยก็พยานเบื้องต้นสองปาก
ก็ให้การค่อนข้าง ระดับหนึ่งแล้วว่า มันมีสายไฟที่ขาดอยู่
แล้วก็ลุงเนี่ยน่าจะมาเกี่ยวสายไฟตรงนี้เพราะเขาเห็นประจำเลย
น้องมีอะไรที่ยังไม่สบายใจหรือว่ายังไงไหมเผื่อพี่จะ ถามท่านผู้กำกับ อ่าคือ
คือผมอยากจะถามว่ากว่าพ่อผมจะหายเนี่ยไม่รู้ว่านานเท่าไหร่
คือจะให้ผมเข้าไปสอบปากคำแทนได้ไหมหรือแจ้งความแทนได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
คือน้องเขาเขากังวลว่าโอ้โหไม่รู้เมื่อไหร่พ่อเขาจะไปให้ปากคำได้หรือ
หรือเจ้าหน้าที่ไปสอบที่โรงพยาบาลได้ไหมหรือว่าน้องญาติไปให้การแทนได้ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยคือสมมุติถ้าพอให้ปากคำได้เดี๋ยวเจ้าที่ไปสอบที่โรงพยาบาลเลยครับ
คือแค่อยากรู้ว่าขับรถมาทิศไหนยังไงเกี่ยวอะไรยังไงเพื่อยืนยัน
เข้ามาในสำนวนให้เซ็นที่ที่โรงพยาบาลเลยครับ
โอ้ ยต้องงั้น ต้องขอบพระคุณ มากๆ เลยครับท่าน ส่วนของลูกชายก็จะ ก็ จะสอบ
ก็จะสอบประกอบไปเรื่องของเป็นญาติเฉยเพราะว่า
พยานที่ ผู้เสียหายอยู่ที่เกิดเหตุเองใช่ไหมครับ
เขาจะให้การที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากกว่า
พยานแวดล้อมที่ได้ทำการบอกเล่าอะครับ
ส่วนเรามีพยานที่เกิดเหตุอยู่แล้วอีกสองปาก
ซึ่งเราจะสอบไว้อยู่แล้วครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณลุงพอที่จะพูดได้ให้การได้เนี่ย
ให้ลูกชายเขารีบแจ้งกับทางตำรวจทางพนักงานสอบสวนได้เลยนะฮะ

เขาจะได้รีบ ให้ทางสื่อสารเนี่ยเจ้าของสายเนี่ยสรุปมา
แล้วก็จะได้ช่วยเหลือเยียวยากันโดยเร็ว
ใช่ครับเพราะจะได้ประกอบเข้าไปในสำนวนอย่างรวดเร็วครับ
ส่วนค่าเสียหายนี่เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผม จะจะให้ร้อยเวรประสานทาง คู่กรณีมาดูแลในเบื้องต้นก่อน แต่ ครับ
ส่วนเรื่องของทางคดีเราก็จะสอบปากคำเพื่อให้พยาหลักฐานค่อนข้างจะหนาแน่น
เดี๋ยวร้อยเวรจะประสานทางคู่กรณีเนี่ยให้มาดูแลชดเชยเบื้องต้นค่าเสียหายให้เขาก่อน
ครับครับเบื้องต้นเดี๋ยวจะลองประสานทางทางคู่กรณีดูครับให้เขามาเยียวยาค่าเสียหายเบื้องต้นให้ก่อน
ขอบพระคุณมากมากเลยฮะท่านภูมิกับฮะเอาละฮะยังไงเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อนะครับขอบพระคุณจริงๆครับท่านครับขอบพระคุณครับ

สบายใจด้วยคือฟังจากตำรวจแล้วเนี่ยเรื่องพยานบุคคลไม่มีปัญหาชัดเจน
ครับผมอ่าพยานเจ้าหน้าที่จากกศธชหรือว่าสายสื่อสารต่างต่าง
อันนี้ก็ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องของบันทึกประจำวัน ครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวสอบสวนเพิ่มเติมสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะส่งไปสอบที่โรงพยาบาลให้ อ้าวสุดท้ายแล้วจริง ครับผมครับผม
เวลาพี่จะหมดมีอะไรอยากฝากบอกถึงใครอะไรยังไงบ้าง อืม
พี่ก่อนเลยครับโอเคครับงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมก็เบื้องต้นนะครับ
ผมขอขอบคุณทางกสทชนะครับที่เข้ามาดูแลเข้ามารับผิดชอบในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ส่วนที่สองนี่ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้กำกับสภ.คลองหลวงนะครับที่ท่านเมตตาเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยทำให้คดีเนี่ย
ดำเนินไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างน่าเห็นใจนะครับ
เนื่องจากหนึ่งเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเป็นเป็นคนที่หารายได้หลักในบ้าน
นะครับตอนนี้กลายเป็นขาดรายได้นะครับ เอาเป็นว่ามามาช่วยเหลือกันได้แล้ว ครับผม
จากนี้ไปก็รอประสานความคืบหน้าต่างๆกัน ฝากทุกฝ่ายกันแล้วกัน ใช่ครับพี่
ขอให้คุณพ่อหายเร็วๆอาการดีขึ้นนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับผม

คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง